มรีเทพต่อบพี่
เป็นคนที่มีพลังในเรื่องของเซ็ก
เซ็กไม่ใช่แปลว่าบ้ากาม
ในกายตนที่พึงมีต่อคนทั้งหลาย
อาจจะมีทั้งในเพศเดียวกันหรือต่างเพศ

แสดงว่า ว่าที่สามีที่กำลังจะแต่งงานเนี่ย

ในทางการผูกดวงหรือวางลักษณะเนี่ย

อันนี้มีเดือนคู่เป็นเกษตราธิบดี
อย่างไรเสียกิ๊บก็จะได้คู่ดีมาก

มันอาจจะมีคนเก่าหรือคนใหม่อะไรยังไง

คือบางคนมันก็จากไปแบบไม่ได้ทะเลาะกัน
มันเป็นเหตุปัจจัยด้วยเรื่องของระยะทางการเวลา
บางคนก็ได้มาอยู่ใกล้ชิดเห็นกันมา
เพราะฉะนั้นเลือกให้มีความเข้าใจกันในสองคนว่า

เป็นคนระวังตัวกับเรื่องทางกายกับบุรุษมาก
แต่ในการสื่อสัมพันธ์พูดคุยอาจจะเคยมีมาถึง สามสี่ คนหรือ สี่ห้า คน
แต่ประเด็นสำคัญคือในดวงชะตานี้เนี่ยมีอยู่ว่า
ดาวพระราชดีเป็นเกษตราธิบดีแล้วเป็นเจ้าเรือนการงานด้วย
คู่แท้จะต้องเกี่ยวกับงาน

แปลว่างานก็คือกีฬาก็แปลว่าคู่ต้องเจอจากความเป็นกีฬา
อาจารย์ยังทายว่าอาจจะมีโค้ดมาชอบมีนักกีฬามาชอบ
หรือมีคนที่เป็นกีฬาต่างประเทศต่างถิ่นในประเทศ
คือองค์ประกอบเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับตรงนี้เลยโดยตรง
ไม่มีต่างประเทศหรอกค่ะนักกีฬาไทยนี่แหละค่ะ

มีต่างประเทศเขาแอบไว้ในอดีตไงมันจบไปแล้วไง

นี่เขาบอกเขาห่วงเนื้อห่วงตัวมันมีดาวห่วงเนื้อห่วงตัวเหรอ?
มีสิเขาเป็นคนห่วงตัวมากนะ

คุณก็เคยมีแฟนอยู่เมืองนอกเมืองนาเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ตอนเราไปเล่นอาชีพที่ต่างประเทศ ก็มีตอนนั้นตอนนั้นก็มีคุยพูดคุยใช่ค่ะแต่ว่าไม่เคย อ๋อเหรอ
จะเข้ามาเป็นสามีคุณในอนาคตเนี่ย อยู่ใกล้ๆตัวคุณไหม ค่ะ

คือจริงๆรู้จักกันมานานมากแล้วเจอกันทุกวัน
อยู่ที่เดียวกันพักที่เดียวกันซ้อมที่เดียวกัน

ค่ะคืออยู่ด้วยกันมาตลอดรู้จักกันมานานแต่

ว่าเพิ่งได้มาคุยกันแบบ

ทำฟอร์มทำฟอร์มว่าโทรผิด
จริงๆทีมชายทีมหญิงก็จะสนิทกัน
เบอร์โทรก็มีเบอร์ของกันและกัน
แต่ไม่ไม่เคยโทรนอกรอบว่าโทรคุยอะไรอย่างนี้ไม่มี
ก็จะมีแค่เจอที่สนามก็จะชอบแซวเขาหยอกเขาคือคิดว่าเขาเป็นรุ่นน้อง
อะไรที่ทำให้คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นอนาคตที่มาอยู่ร่วมกันกับเรา
เขามีความเป็นผู้นำคือจริงเราคุยกับมีมีคนเข้ามาหลายคน
มีมีคุยกับทั้งคนต่างประเทศทั้งคนไทย คุย โอ้โห

คนนี้เขาเป็นผู้นำเราได้ คือคุยกับคนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นผู้นำ
เพราะเราค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำสูงอยู่แล้ว
พอคบกับใครก็เหมือนเราไปสั่งไปนำเขาตลอดแล้วเรารู้สึกเหนื่อย
เรามีความรู้สึกว่าอยู่กับทีมกีฬาอยู่กับคนอื่นอยู่กับเพื่อนเนี่ยเราเป็นผู้นำแล้ว
เวลาที่เราจะกลับมาอยู่กับ กับแฟนกับคนรักเนี่ย

พอมาคุยกับคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำ
แล้วเขาสามารถที่จะนำเราได้แล้วเราฟัง

คุณจำเหตุการณ์วันแรกที่เขาโทรหาคุณผิดได้ไหมอะ

วันนั้นใครจีบใครก่อนหรือวันนั้นยังไม่มีการจีบกันเกิดขึ้น อ๋อ
คือยังไม่มีการจีบกันครับคือเอ่อโทรมา กิฟเขาจะโทรหานัดอีกนัดหนึ่งครับ

เหมือนกันเขาเมมอยู่ในเบอร์อยู่แล้วไงเขามีเบอร์กันเคยเห็นกันตลอด

ก็เริ่มจากเอ่อตอนนั้นตัวผมเองจะตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาติไทยครับ ค่ะ
พอดีเขาโทรผิดมาก็เลยได้คุยกัน
พอดีเขาก็อยากรู้เรื่องของ เราก็ไม่อยากบอก
ก็ทำให้เขาอยากรู้ขึ้นมากขึ้นไปอีก
ทำให้ค้นหาทำให้เราค้นหา
ก็เลยโทรมาค้นหาว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็เริ่ม คุยกัน คือเขาเครียด
ก็เริ่มปรึกษากันว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมถึงอยากจะเลิก
อะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่า ที่ปรึกษามาก่อนได้มี โอกาสคุย
ค่ะเราเราโทรผิดไปแต่ว่าปกติถ้าเจอกันที่สนามเนี่ยเขาจะเป็นคนเฮฮาขี้เล่น

เราก็เอ้านัทเป็นอะไรทำไมเสียงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็บอกไม่มีอะไรพี่อย่ารู้เลยอย่ารู้เลยเขาก็พูดแต่อย่างนี้

ใช่ค่ะเราก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งยิ่งไม่ให้รู้เรายิ่งอยากรู้
ยิ่งอยากช่วยเพราะว่านิสัยเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่นิสัยเราคือรู้แหละว่าเขามีปัญหาแน่เราก็เลยบอกว่ามีอะไรปรึกษาได้คือมีอะไรถามเราได้คุยเราได้อะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการพูด คุยกันรู้จัก กันเข้าไปในชีวิตของกันและกัน มากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่

ปี ใช่ค่ะ สองสามปี สองสามปี

ก็คือจริงก็คุยกันมาตลอดแต่โดยที่ไม่รู้ว่าชอบกันตอนไหน
ไม่ใช่อีตานัทน่าตาย

นัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเริ่มชอบตอนไหน
ไอ้ยา ความรู้สึกนั้นมันมันเกิดขึ้นมาเองโดยเราไม่รู้ตัวครับ

เคยไหมคุณเคยรู้สึกอะไรแบบนี้ในชีวิตบ้างไหม

นี่ไงแต่งงานแล้วดีไหม?
ก็อันนี้ต้องถามเขาสองคนแล้วล่ะ
เขาบอกว่าความรู้สึกของคุณแปลกๆที่ เริ่มรู้ว่ารักกันคือเวลาที่คุณไปแข่งต่างประเทศ ค่ะ

เวลาห่างกันปุ๊บคุณถึงเพิ่งมารู้ว่า ใช่ค่ะว่า
ว่าชอบเขาคือคือเราคุยเล่นมาตลอด

เหมือนกับว่า คุยแล้วก็สนุกคุยแล้วมีความสุขก็คุยเป็นที่ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอต้องไปแข่งต่างประเทศมันก็ มันรู้สึกวิววิวมันรู้สึกเหมือนอะไรขาดหายไปไม่ได้คุยกัน รู้สึกยังไง

เขาบอกว่าเพียงแค่น้องยกหูโทรศัพท์มาพลังมันมาจากไหนไม่รู้ที่จะสู้ต่อ

ไหมในชีวิตคุณมีไหม
ไม่มี แต่ที่สำคัญก็บอกพ่อแม่ของคุณเนี่ยหวงคุณมาก

เขาฝ่าด่านพ่อแม่คุณมาได้ยังไง
ตอนแรกเลยที่พ่อแม่รู้พ่อแม่บอกว่า อย่าเพิ่งจริงจังเลยเขาเขาเขามองว่านัทเนี่ยเด็กกว่า

โหเด็กกว่าฉันตั้งสี่ปี

คือเด็กกว่าแล้วเขาหน้าตาดีแล้วเขาเข้ามาช่วงที่เราดังแล้ว

ใช่ค่ะเข้ามาช่วงที่เรามีทุกอย่างแล้วเรามีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็มองว่าเข้ามาแบบจริงใจหรือเปล่าหรือแค่เพราะเรามีชื่อเสียงเพราะเราเป็นกัปตันกิฟต์ในวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

และอะไรที่ทำให้นัทพิสูจน์ได้

แล้วก็เขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ชอบเราที่ชื่อเสียง
แล้วก็ไม่เคยมายุ่งกับเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยไม่มีเลย อืม
ถามคุณนัทบ้างดีกว่าฝ่าด่านพ่อแม่มาได้ยังไงบ้างฮะ

ก็วันนั้นขับรถไปหาแม่กิฟที่บ้านเลยครับ
แล้วก็ไป ไปคุย ตรงๆเลย ว่าเออชอบลูกสาวเขานะ ไปคน เดียวครับไปหาแม่
นี่ แมนมาก
ก็คุยกันสองคนกับแม่กิฟครับ

ก็คุณแม่บอกว่า ลูกโหดนะจะยอมรับลูกเขาได้ไหม เออเออ
ก็จะเรียนรู้กันไปก็บอกแม่เขาไปอย่างนี้ครับ อ่า
ชื่นใจเห็นไหมแค่นี้ก็ชนะใจผู้ใหญ่แล้ว

คือทราบว่าจะไปค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเอง

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปเองไปคุยกับแม่เอง

ตั้งใจอยากจะถามอะไรไหมนอกเหนือจากที่พวกเราถามให้
จะทำกับหน่องเนี่ยมันจะไป จังหวะ
ใช่ควรจะเริ่มเมื่อไหร่
หรือว่าจังหวะทำไปแล้วมันจะโอเคกับเราใช่ไหม ข้อที่หนึ่ง
ดวงชะตานี้มีหุ้นทางธุรกิจดีไหมเพราะบางคนไม่สามารถหุ้นกับใครได้
ผมพูดมาตลอดขนมปังหนึ่งชิ้น ยาไม่มีแบ่งกันกินได้
ถูกลอตเตอรี่พร้อมกันสามคนสามสิบล้าน มีปัญหา
สำหรับกิฟต์ล่ะโอเคใช่ไหม หุ้นได้
คุณดีมากเลย แต่กิ๊บอาจารย์เป็นหมอดูมาทั้งหมด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะ
ไว้เลยว่าหลักการร่วมหลักการร่วมทุนหลักการลงทุน
ความคิดที่จะเสนอแนะใครเสนอได้ยังไงหรือเป็นอิสระ
ต้องยอมรับฟังซึ่งกันและกันห้ามมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
การเงินโอนเงินบัญชีอะไรโอนแบ่งยังไงโอ้โหมันต้องละเอียดเลยนะเออ
ทะเลาะกันตั้งแต่ต้นเพราะการข้างหน้าเวลาเงินร้อยล้าน
มันแบ่งกันลำบาก มันประสบความสำเร็จมาก สาธุ
ดีช่วงไหนเริ่ม ก็ประมาณสักปลายปีนี้
ก็พอจะเห็นเห็นหน้าเห็นหลัง ถ้าอย่างนั้นสบายใจได้ทำแล้วดี
มีเรื่องระมัดระวังอะไรสุขภาพร่างกายมีไหมคะอุบัติเหตุ
คือถ้าดวงนี้นะ ไม่เป็นคนระวังตัว ไม่ตรวจร่างกาย
แล้วถ้าเกิดออกจากวงการการกีฬาไปทำอาชีพอื่นแล้วนะ
ไม่ออกกำลังกายนะกล้ามเนื้อจะหดแล้วอาจจะเป็นอมพลึกอมภาษณ์
คือเรื่องนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวแต่กำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อย่าให้มันหายไปในเรื่องของกีฬาก็อย่าออกกำลังกาย
ให้มันหนักเหมือนในอดีตที่เคยทำจนกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือมีปัญหา

แล้วจากที่ออกจากตรงนี้ไปก็ต้องมีการออกกำลังกายดูแลสุขภาพ
ขณะนี้วิ่งไม่ไหวแล้วหัวเข่ากระแทกมันต้องว่ายน้ำหรือต้องอะไรยังไงใช่ไหม
มันต้องไปหาวิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมจากนี้เป็นต้นไป
แล้วก็ทำหน้าที่มันก็จะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อย
คือถ้าเกิดทีมที่เขาซื้อไปเขาใช้ถูกนะ
ฟอร์มทีมขึ้นมาให้เป็นโค้ชให้เป็นคนบริหารจัดการ

สุดท้ายฝากข้อคิดสำหรับคุณผู้ชม
ค่ะก็กิ๊บเองเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวงมากนะคะ

ว่า เรื่องดวงเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นของคู่กันกับคนไทย
แม้แต่ตัวกิ๊บเองถึงจะเป็นรุ่นใหม่แล้ว
ก็ยังเชื่อแล้วก็มีส่วนในการดำเนินชีวิตทุกวันเนี่ยมากๆเลย
ซึ่งอยากให้ทุกคนมองให้มันเป็นกำลังใจ
แล้วก็มองให้มันเป็นเป็นสิ่งที่จะผลักดันให้เรามีแรงมีพลังที่จะไปสู้
เหมือนกับที่ตัวกิ๊บเองเนี่ยเอาเรื่องของดวงของโชคชะตาเนี่ยมาเป็นพลังแรงบวก
เพื่อที่จะให้เราเกิดความมั่นใจที่จะไปเล่นกีฬาที่เราเล่นเนี่ยให้ได้ดีที่สุด
ก็คือแล้วก็ไม่ใช่หวังจะพึ่งแต่ดวงโดยที่ไม่ไม่พัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อใช่
เพราะคิดว่าเราทำบุญมาดีแล้วเราขอพรมาดีแล้วเราจะชนะอย่างนี้มันมันไม่ได้
เพราะว่าสิ่งสองสิ่งนี้มันต้องควบคู่กันไป
แล้วก็ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดคืออย่างเราไปขอบนบานมาแล้วไม่ได้อย่างที่เราคิดเนี่ย
ก็อย่าไปโทษว่าเป็นเพราะ ไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็งใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันประกอบกับ หลายอย่าง
ซึ่งตัวกิ๊บเองเนี่ยมีประสบการณ์อย่างนี้มาเยอะแต่ก็ไม่เคยที่จะเลิกศรัทธา
เพราะว่ามันเป็นเป็นพลังแรงบวกให้กิ๊บมาตลอดก็อยากฝากทุกคนให้มันคิดเป็นพลังแรงบวกกับชีวิต
หลาย ๆ คนมักจะเรียกร้องขอความโชคดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ตัวเองโชคดี
โชคดีจะเป็นของทุกคนที่มีความพร้อม พร้อมทั้งความตั้งใจ พร้อมทั้งร่างกาย
พร้อมทั้ง ทุกอย่างถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเมื่อโอกาสมาถึงเราก็จะได้รับความโชคดีทันที
ท่านผู้ชมฮะวันนี้ดูจากดาวของเราในค่ำคืนนี้เราเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเราเชียร์ทั้งทีมเขาอยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นฮะ บางทีกายภาพของเขาอาจจะไม่ไหว
แต่ดูนะฮะพลังใจของคนคนนี้เขาเต็มเปี่ยมจริงๆ
เพราะฉะนั้นคนเราวันนี้ถ้ากายภาพและใจของเราไปพร้อมๆกันเนี่ย
รับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีแน่นอน
แล้วคุณล่ะฮะพร้อมหรือยังทั้งกายภาพแล้วก็สภาพจิตใจของเราฮะ

เหรียญราหูทรง เขาเล็งอยู่แล้วเขาเล็งอยู่แล้วเล็งตั้งนานแล้วชะเง้อมอง

สาธุ มีอีกไหม?

มันใน กระเป๋าเราอะกระเป๋าเรามีเยอะได้ได้
เขาจะไปแข่งอีกสามปีมันต้องมี

คือเรื่องดวงชะตาเนี่ยดวงชะตาไม่ใช่ประกาศิตเป็นเพียงแผนที่ชีวิตบ่งความหมาย
ผมมีความชื่นใจนะที่นักกีฬาที่สำคัญของประเทศไทยที่สร้างชื่อ
ที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้วิชาชีพในนักกีฬาของคนไทยที่เป็นที่ชื่นหน้าชื่นตา
และเป็นที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นหลังอีกมากมาย ที่เข้าใจในบริบทต่างๆเหล่านี้
คืออย่างนี้ครับเราไปขอจากใครเนี่ยแล้วเราก็มีอยู่แล้วว่าเราเป็นคนดีเราพร้อมนะ
อย่างน้อยที่สุดอะไรรู้ไหมกิ๊บไปขอจากย่าโมก็เพื่อประกาศให้ย่าโมรู้ว่า
โมจ๋าลูกนั้นได้นำพาจะไปแข่งขันครั้งใหญ่ขอพรอันจะประเสริฐจากแม่เคยมีชัย
ชนะศึกเจ้าในวงในเวียงชัยในครานั้นก็ขอให้รู้ว่าลูกก็จะไปรบเหมือนกัน
แต่ไปรบเรื่องกีฬาเพื่อนำพาชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยจะชนะก็ตัวเราและกำลังของญาติที่รับรู้
แต่ถ้าเกิดเกินกำลังของเรา เราก็ไม่ใช่แค่เสียใจคนเดียวยะโมก็เสียใจกับเราด้วย
เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องได้ฟังเรื่องราวของคุณกิฟต์แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์
แล้วเรื่องของดวงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องรองไปเลยเพราะว่ามันได้คิดถูกต้องตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราต้องไม่งอมืองอเท้าและรอฟ้าดิน
แต่ทำให้พร้อมก่อนแล้วใช้เรื่องของดวงเป็นเครื่องประกอบแล้วทุกอย่างจะไปได้ครับ
และขอบคุณน้องกิฟต์นะคะ ดาวของเราในคืนนี้ และขอเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยของเรา
ไม่ว่าจะไปรบไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็พบกับชัยชนะขอบคุณกิฟต์ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวคุณผู้ชมค่ะ
เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี

เป็นคนโผงผางกล้าได้กล้าเสียดื้อสนเหมือนผู้ชาย
ปากจัดช่างซักช่างถามช่างพูดช่างว่าฟันธง

อันไหนที่ไม่ใช่ช่วยค้านช่วยค้าน

หาคู่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย

เครื่องเพศมีพลังในทางเพศ
เรารู้เนี่ยเพราะเราดูดวงมาตั้งยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีแล้ว

เห็นครั้งแรกคุณก็เลยหรือเปล่า

จากนี้ไปหนึ่งปีตรงนี้จะทำอะไร
เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการมีคู่ในรอบสิบสองปี

อาจารย์มันแบบอุ้ยฟันธง
สรุปว่ามีข่าวว่ามั่นหมายถึงว่าหนูทั้งคู่